คุณผู้ชมสำหรับใครที่ชอบออกกำลังกายรวมถึงคุณอรัชพรด้วย
ต้องมาดูเป็นยิมแนวใหม่มีอุปกรณ์ให้เลือกมากมายเลย
แต่ต้องระวังถ้าพลาดขึ้นมาอาจจะอันตรายได้
เดี๋ยวไปดูว่าแนวใหม่แนวนี้เป็นยังไงค่ะ
นี่แหละค่ะหนุ่มคนนี้เขาคลั่งคล้ายการออกกำลังกายเขาอายุยี่สิบเอ็ดนะ
โหนตัวไต่ขอบตึกสูงระฟ้าในกรุงราบัตของโมร็อกโกด้วยมือเปล่า
ไม่มีตัวช่วยหรืออุปกรณ์ป้องกันใดทั้งสิ้น
เพราะหนุ่มกล้ามโตคนนี้เขาถือคติว่าตายไม่เป็น
ได้แรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์ของบรูซลี
ก็เลยบอกว่านี่ไงล่ะไม่ใช่ยิมธรรมดา
ธรรมดา เพราะว่ายิมของเขาคือตึกระฟ้านั่นเอง
เดี๋ยวนะ ตายไม่เป็นบรูซลีเสียชีวิตแล้วนะคะคุณคะ

เขาบอกว่าเขาก็ออกกำลังกายแบบนี้แหละโอ๊ยนี่แบบเสียว่ะ
เขาไม่ไปโรงยิมธรรมดาไปยกเวทยกอะไรธรรมดาธรรมดาเขาไม่ไป
เขาต้องไปแบบนี้เขาบอกว่านี่คือโรงยิมขนาดใหญ่ของเขา
ตารางการออกกำลังกายของเขาเนี่ยแปดชั่วโมงเต็มต่อวัน
โอ๊ย ไม่โอเค Headstand บนขอบ น่ากลัว คุณอันตรายมาก
ขอร้องใครเห็นไม่ต้องทำตามเลยนะคะ อย่าเด็ดขาดเลยนะคะ
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้
เขาบอกว่าเดี๋ยวรอดูอนาคตเดี๋ยวเขาจะไปนครดูไบตึกสูง

ลองดู โอ้ย น่ากลัว